มันมีเรื่องที่แม่เห็นแล้วก็สลดหดหู
แต่อีกมุมหนึ่งก็มันก็มีความประทับใจปนกันไป
นี่คุณหมอท่านโพสต์เอาไว้นะครับนายแพทย์วิจักรกาญจนอุทัย
ท่านเป็นแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรี

ที่เจ้าหน้าที่กำลังไปช่วยกันดูอยู่เนี่ยนอนอยู่ข้างล่างปูผ้าปูผ่อนอยู่เนี่ย
นี่เป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กวัยสองขวบเท่านั้นนะฮะ
คือหนูน้อยคนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ติดโควิดนะฮะ
บอกว่ายี่สิบสองมิถุนายนเนี่ยวันนั้นหดหู่มากนะฮะ
โควิดนี่มันโหดร้ายจริงไม่เคยคิดมาว่าต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้เลยนะครับ
อาการของเด็กเนี่ยโอเคอาการดีนะแต่อาการของพ่อเนี่ยอันนี้อาการแย่
จากเขียวเนี่ยกลายเป็นเหลืองแล้วกลายเป็นแดงแม่ก็ติดโควิด แต่แม่อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ตอนนั้นยังติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
สุดท้ายคุณหมอโพสต์อาการเรื่อยนะครับยี่สิบสามมิถุนายนคุณหมอก็อัปเดตอาการนะครับ
แล้วก็แจ้งว่ามันเป็นภาวะวิกฤตเพราะว่าคุณพ่อของเด็กเนี่ยเสียชีวิต
คุณพ่อของเด็กเสียชีวิตนะฮะ ทีนี้จะทำยังไงกับหนูน้อยคนนี้อายุแค่สองขวบ
เขาก็ไล่ตามหากันจนทราบว่าคุณแม่เนี่ยติดโควิดเหมือนกันแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลไหน ค่ะ
ลูกก็ติดโควิดนะแต่ก็ต้องพาไปอะนะเด็กเพิ่งสองขวบแต่ไปถึงก็ยังเข้าไปอยู่กับคุณแม่ไม่ได้
เนื่องจากอากงอาการมันต้องดูใช่ไหมฮะว่าอาการเนี่ยจะอยู่ห้องแบบไหนอะไรยังไง
อยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าสุดท้ายก็เลยต้องเอาหนูน้อยคนนี้ ไปอยู่ที่บริเวณโถงของอาคาร
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดูแล ก่อนจะได้เจอคุณแม่
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ให้หนูน้อยคนนี้ ได้ไปเจอกับคุณแม่แล้วนะครับ
ไปอยู่ในวอร์ดที่คุณแม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีคุณแม่นะถึงมือเรียบร้อย นะฮะนี่เห็นไหมฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปส่งถึงมือคุณแม่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องแสดงความเสียใจจริงเพราะว่าคุณพ่อน้อง เสียชีวิตจากโควิด
คุณแม่ก็ติดน้องก็ยังต้องรักษาอาการนะฮะ โควิดนี่มันน่ากลัวจริงครับ ใช่